คุณผู้ชมดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะเรื่องของการสอบสวนโรคเนี่ยต้องทำนะคะ
เพราะเมื่อวานนี้กัมพูชาเขาประกาศว่าผู้ชายอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้า รายใหม่ของกัมพูชา แล้วถามว่าเกี่ยวอะไรกับประเทศไทยเกี่ยวค่ะ
เพราะก่อนที่จะทราบว่าเขาเป็นผู้ป่วยเนี่ยก่อนหน้านี้เขาอยู่ในประเทศไทยสามสิบวัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องสาวย้อนกลับไปนะคะว่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่าอยู่ที่ประเทศไทย สามสิบ วัน
เขาไปไหนอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นช่วยฟังข่าวนี้กันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้นายแพทย์อนุพงศ์สุจริตยากุลผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรค
ก็พูดถึงกรณีนี้ทีนี้คุณหมอบอกว่าจากข้อมูลเบื้องต้น
ทราบว่าผู้ป่วยรายดังกล่าวมาเรียนศาสนาที่จังหวัดยาลา
แต่ไม่ทราบว่าอยู่ที่นั้นอยู่ที่นั่นใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่
แล้วเมื่อออกจากจังหวัดยาลาผู้ป่วยรายดังกล่าวไปต่อที่ไหนบ้าง
เป็นเรื่องที่จะต้องมีการสอบสวนโรคเพื่อประโยชน์ในการควบคุมโรค
เพราะว่าประวัติการเดินทางเข้ามาใช้ชีวิตในประเทศไทยเนี่ย
เกือบสามสิบวันก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะกลับประเทศกัมพูชานะคะ
ซึ่งจากประวัติที่ประเทศกัมพูชาส่งกลับมาให้ทางการไทยเนี่ย
ผู้ป่วยรายนี้ได้มีการนั่งรถตู้ไปลงที่จังหวัดสะแก้วนั่นไง
ร่วมกับผู้เดินทางอีกสักประมาณสิบคน
ซึ่งตอนนี้ต้องตามต่อนะคะว่าสิบคนเนี่ยที่เป็นผู้ร่วมเดินทางกับผู้ป่วยรายนี้เนี่ย

ทางกรมควบคุมโรคกำลังทำงานร่วมกับกสทช.
เพื่อให้ได้เครือข่ายมือถือของผู้ที่ใช้บริการเครื่องมือสื่อสาร
ระหว่างที่เดินทางมากับรถตู้โดยสารคันนี้นะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวต้องขยายผลกันต่อตามกันต่อนะคะว่ามีใครบ้าง
ส่วนสถานการณ์ผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเมื่อวานนี้
พบรายใหม่เพิ่มหนึ่งรายแต่ไม่ต้องตกใจ
เพราะลักษณะการพบไม่ใช่เป็นการแพร่ระบาดภายในประเทศนะคะ
พอร์ตโรคเข้ามาเช่นเดียวกัน เดินทางกลับมาจากซาวดีอาราเบียค่ะ
คุณผู้ชม ขณะเดียวกันพบผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพ
เป็นชายไทยอายุ แปดสิบ ปี มีอาการปอดอักเสบภาวะหายใจล้มเหลว
ร่วมกับภาวะไตวายเฉียบพลันแล้วก็เสียชีวิตในวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ